คุณผู้ชมคือไอ้ชุดคำถามที่ว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
มันพันกันมันตอบคำถามไม่ได้มันเป็นแบบปัญหาที่มันแก้ไม่จบ
นี่ก็เหมือนกัน ทางสาธารณะมีบ้านคนแปลว่า ถ้ารถจะจอดจอดได้ไหมคะ
แต่ไม่ใช่เจ้าของเจ้าของถนนถูกไหมเป็นเจ้าของบ้านแต่ถนนเนี่ยเป็นของหลวง

แต่ก็นี่หน้าบ้านเรานะแต่คนอื่นมาจอดได้ไหมมันเป็น
มันเป็นวิวาทะเพราะเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว
คุณป้าท่านหนึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของค่ะคุณผู้ชมบ้านเนี่ยติดถนนสาธารณะ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเอารถมาจอดหน้าบ้านแก
แกบอกว่าจอดแป๊บเดียวได้แต่คุณจะมาจอดนานไม่ได้
เวลารถมาส่งของเนี่ยฉันก็เดือดร้อน
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันดูปัญหานี้ค่ะ
คุณก็ไปจอดที่ภูหลวงสิ ขอโทษนะคะ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะถูกไหมคะสาธารณะแต่เขาให้จอดชั่วคราวเขาไม่จอดทั้งวัน แล้วหนู

ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยหนูก็ ไม่สี่ไม่สี่ชั่วโมงเขาค้าขายกี่ชั่วโมงคุณรู้ไหม เขามาส่งของ อ๋อค่ะ

ยหายฉันไม่รับผิดชอบนะ ค่ะค่ะค่ะ แล้วถ้าคุณจอดอย่างนี้ไม่ได้ ค่ะ คุณต้องย้ายไปจอดที่
พี่ต้นว่ามาเรื่องนี้มันแบบมองต่างมุมจริงนะ
แต่เป็นหน้าร้านหน้าบ้านคือหน้าร้านที่ขายของ
คือคุณป้าท่านนี้เรียกคุณยายได้แล้วอายุเกือบแปดสิบแล้วนะคะ

ตรงนี้เป็นบ้านแก่หน้าบ้านแกแต่ว่าเป็นถนนสาธารณะ

แล้วคุณผู้หญิงซึ่งเป็นสาวประเภทสองทำงานแถวนั้น
แต่ไม่ได้เอารถไปจอดที่ทำงานมาจอดหน้าร้านของคุณยายท่านนี้
ทีนี้คุณยายบอกว่าถ้าจอดชั่วคราวมันจอดได้
แต่คุณเล่นจอดแบบโอ้โห นานเนี่ยแล้วฉันก็เดือดร้อนเวลา
ถ้าเกิดว่าของมาส่งแล้วรถจะส่งของจะจอดที่ไหน
นี่ค่ะเหมือนกับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันไหม
มุมของคุณผู้หญิงก็บอกเอามันพื้นที่สาธารณะ
แล้วก็ไม่ใช่ขาวแดงด้วยฉันก็มีสิทธิ์จอดไหมอะ

แต่คุณยายก็มีพวกรถขึ้นลงตลอดเวลา
ใช่มีรถมาส่งของใจเขาใจเราถึงบอก
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ

แล้วก็เป็นคนขับรถเก่งที่เอารถไปจอด
ชื่อว่าคุณนัทธนันอายุยี่สิบเก้าปีเธอเป็นสาวประเภทสองท่านนี้ค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณ สิบเอ็ด โมงของเมื่อวานนี้
วันก็ต้องเข้าออฟฟิศแต่วันนั้นต้องเข้าออฟฟิศ
แต่ไม่ได้เอารถไปจอดที่ออฟฟิศเอารถมาจอดตรงนี้

ทีนี้คำถามของเธอเป็นคำถามตัวโต
ซึ่งก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่กำลังนั่งดูข่าวเราอยู่

ถนนสาธารณะมีคนมีสิทธิ์จับจองเป็นเจ้าของได้ด้วยเหรอ?
มีคนที่จะสั่งให้จอดหรือไม่ให้จอดได้ด้วยเหรอ
มีสิทธิ์ขนาดนั้นเลยเอาลองฟังเธอเธอบอกหน่อยค่ะ

เราไม่ได้มีเจตนาหรือว่ามีเหตุการณ์อะไร
หรือว่าอยากจะไปพาดพิงถึงใครให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่แค่อยากถามเฉยว่าในมุมของตัวเอง
ในมุมของที่เราเป็นคนเหมือนกัน
ส่วนไหนที่เราอยู่ได้ส่วนไหนที่สามารถจอดได้
ส่วนไหนที่สามารถจอดไม่ได้หรือว่ายังไง
แต่ในกรณีที่เกิดดังคลิปเราก็เลยสงสัยว่า

เพราะเราก็มีอยากเห็นกรณีศึกษา
เราทุกคนอาจจะเจอหลายๆคลิปแล้วว่า

ในในบางคนอาจจะเจอแต่เผื่อที่อื่นหรือว่ายังไง
จะได้เอาเหตุการณ์นี้เป็นบรรทัศน์
ในการใช้ชีวิตหรือการจอดรถนะคะ
เพราะมันมีหลายที่มากไม่ใช่แต่ที่นี้ตรงนี้ตรงเดียว
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
คุณนัทธนันถึงขั้นเอ่ยปากว่า
อยากให้เป็นกรณีศึกษาภาษาอังกฤษใช้คำว่า case study อืม
แต่ถ้าเกิดว่าดูตามข้อกฎหมายเนี่ยตรงนี้เป็นถนนสาธารณะ

แต่ถ้าเกิดว่าตามเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ตามคุณธรรมใจเขาใจเรา
พี่นึกออกไหม เอื้อกันนะคะคุณยายเองก็บอกว่าแหม ก็ช่วยกันเอื้อกันไป
ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้จอดแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นจอดแช่เกือบทั้งวันเนี่ย
รถมาส่งของเนี่ยมันก็จอดลำบากฉันก็เดือดร้อน
คุณก็ไปแช่หน้าบริษัทคุณสิ อะไรอย่างนี้ นี่ไง

ที่ทำงานคุณก็ใกล้กับที่จอดที่คุณจอด

อ๋อ อืมแกก็ตั้งคำถามแบบนี้นะคะ

แหม พูดยาก พูดยาก พูดยากมากไก่กับไข่จริงๆเรื่องนี้